พาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ล่าสุดมีการออกมาวิภาควิจารณ์ในสังคมออนไลน์
เรื่องการเอารูปปั้นกรรมสูตรไปตั้งในสวนสุขภาพที่บุรีรำนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของประธานสโมสรบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ
คุณเนวินชิดชอบออกมาชี้แจงครับ
หลังจากถูกสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการนำรูปปั้นกรรมสูตรไปตั้งในสวนสุขภาพ
คุณเนวินบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกต้องการจะดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ
นายในวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำยูเนเต็ดนะครับ
ออกมาระบุถึงกรณีที่สังคมออนไลน์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
กรณีที่มีรูปปั้นแกะสลักกรรมสูตรพฤติกรรมการร่วมเพศชายหญิงจำนวน สิบสอง ท่า
ไปตั้งเอาไว้รอบศิวลึงขนาดใหญ่ภายในบริเวณสวนศิวะสิบสองข้างปราสาทพนมรุ้งจำลองนะครับ
แล้วก็ศูนย์การค้าบุรีรำคาโซแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของคนบุรีรัมย์ครับ
เขาบอกว่าถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าประกาศมาตลอดว่าต้องการจะสร้างความแปลกต้องการความอลังการ
หากทำเป็นรูปปั้นปกติก็จะไม่มีใครสนใจครับ
ก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จไงที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์
เพราะคาถาในการตั้งในการสร้างเมืองบุรีรัมย์ที่ผมประกาศมาตลอดก็คือว่าหนึ่งมันต้องแปลก
สวนสุขภาพเนี่ยจะกระทบกับเด็กและเยาวชนหรือไม่ นายเนวินก็ตอบด้วยสีหน้าอมยิ้มนิดนึงนะฮะบอกว่า
โลกสวยไปหรือเปล่านะฮะพร้อมระบุว่าคนเราเนี่ยเกิดมาจากสิ่งนี้ครับ
ควรจะหาวิธีการสอนให้เด็กเข้าใจเพราะหากไม่มีประโยชน์
ก็คงไม่มีการกำหนดไว้เป็นสูตรเอาไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ขอเชิญชวนให้ผู้ที่เห็นว่าไม่เหมาะสมนั้นไปชมของจริง
ก่อนจะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่มีการทำขึ้นมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ